มันไม่คาดคิดจริงนะคะอันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุที่เป็นเหตุสลดนะคะที่ปทุมธานีนะคะบนถนนติวานนท์เกิดขึ้นเมื่อช่วงหกโมงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
คุณปู่อายุหกสิบเก้านะคะขี่รถจักรยานยนต์จะไปส่งหลานอายุสิบสามจะไปส่งที่โรงเรียนตอนเช้าหกโมง
ปรากฏว่าถูกรถกระบะเนี่ยเฉียวรถจักรยานยนต์ล้มหลานกระเด็นไปอยู่เลนขวาคุณปู่อยู่เลนกลาง
ปรากฏว่ามีรถมาคันแรกเนี่ยเบรกทันแต่คันที่สองตามมาเบรกไม่ทันชนคันแรกคันแรกไปทับคุณปู่
แล้วก็ไปชนกับรถอีกคันหนึ่งที่อยู่ฝั่งซ้ายมือรถคันซ้ายมือเขาบอกว่าเขาเห็นอุบัติเหตุเขาจอดเพื่อจะลงไปช่วย แต่ช่วยไม่ทัน
สักครู่มันอาจจะไม่ชัดนะคะเพราะว่าช่วงเช้าเลยหกโมงมันอาจจะยังมืดอยู่
บนถนนติวานนท์หน้าซอยสุภาพหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรปากคลองรังสิตพร้อมแพทย์พร้อมกู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปเนี่ยค่ะ
คือภาพจากกล้องวงจรปิดพอลงพื้นที่ไปตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นทางโค้งด้วย
รถเก๋งคันนี้สีดำทะเบียนสองกไก่รอเรือเจ็ดหกสองสองกรุงเทพ
นางสาวราตรีกลับใจอายุสามสิบสามปีเป็นคนขับก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ด้วยอาการตกใจนะคะ
และที่น่าสลดก็คือพบศพนายสมนึกแผลงนอกอายุหกสิบเก้าปีเสียชีวิตอยู่ใต้ท้องรถคันนี้ค่ะ
สภาพศพก็นอนหงายอยู่ใต้ท้องรถ กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูก็ต้องเอาอุปกรณ์มายกรถ
นำร่างของคุณปู่สมนึกออกมา พอนำร่างออกมาจากใต้ท้องรถเนี่ยนะ
ญาติก็ร้องไห้จนซุดลงไปกับพื้นเลยค่ะ ส่วนเด็กชายองค์อาจแผลงนอกอายุสิบสามปีที่เป็นหลานชายนะคะ
ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงสยามเซ็นคาลอส
ใกล้ๆกันเจอรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีดำแดงสอเสือบอใบไม้วอแหวนเจ็ดเก้าหกกรุงเทพ
รถจักรยานยนต์คันนี้เป็นของผู้ตายอะค่ะก็มีร่องรอยถูกเฉียวชน
แล้วก็มีรถเก๋งมิตซูบิชิสีบรอนทองพอพานสรศรีเจ็ดสี่สองหนึ่งกรุงเทพ
คันนี้กันชนด้านหลังด้านขวานะคะเสียหาย แล้วห่างไปอีกสิบเมตรมีรถอีกคันหนึ่ง
รถโตโยต้าสีดำ สองกไก่มมสามห้าหนึ่งหก กรุงเทพ
คันนี้ฝากระโปรงกับกันชนด้านหน้ายุบ รวมแล้วเนี่ยมีรถอยู่สี่คันในเหตุการณ์นี้นะคะ
ครับ จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะก่อนเกิดเหตุคุณปู่สมนึกเนี่ย
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งหลานที่โรงเรียน พอมาถึงที่เกิดเหตุถูกรถกระบะสีขาวเฉี่ยว
รถจักรยานยนต์ล้ม หลานกระเด็นไปอยู่เลนขวา คุณปู่สมนึกพร้อมรถจักรยานยนต์อยู่เลนกลาง
นิสสันมาร์ช เห็นคนเจ็บอยู่กลางถนนอันนี้คันแรกคันนี้
เขาเบรกรถกระทันหันนะคะครับตอนแรกเนี่ยเบรกทันด้วยนะคะ
แต่มีรถเก๋งโตโยต้าสีดำนางสาวบุษราคำสิริวุฒิอายุยี่สิบสามปี
เป็นคนขับขับตามหลังมาเบรกไม่ทันไปชนท้ายนิสสันมาร์ช
นิสสันมาร์ชก็เลยพุ่งไปทับร่างของคุณปู่สมนึกแล้วก็พุ่งไปชนท้ายรถเก๋งสีบรอนทองที่จอดอยู่เลนซ้ายด้วย
รถเก๋งสีบรอนทองที่จอดอยู่เลนซ้ายเนี่ยค่ะคนขับชื่อว่านายอัศวินฟักแป้นอายุสามสิบห้าปี
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาขับรถไปทำงานมาถึงจุดนี้เขาเห็นว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
มีผู้ชายนอนอยู่กลางถนนเขาก็เลยไปจอดรถชิดซ้ายเพื่อที่จะลงไปช่วย
แต่ไม่ทันลงมาช่วยอะนิสสันมาร์ชถูกชนท้ายแล้วก็พุ่งไปทับร่างคุณปู่แล้วอะค่ะ น้องผู้ชายเป็นชุดลูกเสือครับนอนอยู่กลางถนนผมก็เลยจะลงมาดูน้องเขาก็เลยจอดรถก็หลังจากนั้นก็เกิดอุบัติเหตุชนกันหลายคันเลย อ่าแล้วรถวิ่งมา
ชนตอนไหนครับ ก็ตอนจอดจะลงไปช่วยน้องเขา อืมแต่ตอนนั้นตอนนั้นจอดตอนนิ่งแล้วเราจอดแล้วเราลงมาอย่างตอนนั้น ก็ถูกชนท้ายเลย ยังไม่ได้ลง ร้อยตำรวจเอกกันศักดิ์คมประเสริฐร้อยเวรสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิตบอกว่าหลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุก็นำคู่กรณีทั้งหมดไปสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ที่สพปักคลองรังสิตแล้วก็ต้องติดตามตัวคนขับรถกระบะ
เฉียวคุณปู่คันแรกเลยอะค่ะครับคันนี้ไม่อยู่ในจุด
เกิดเหตุเพราะว่าหนีไป หนีไปก็ต้องนำตัวมา ไปเลย
สอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีอะค่ะ ครับ กระบะชนรถมอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์ก็มีคนเจ็บนอนอยู่กลางถนนส่วนเด็กเนี่ยที่จะไปโรงเรียนเนี่ยนอนอยู่เลนขวา แล้วก็มีคนจอดทีนี้รถที่เขาตามมาสามสี่คันเนี่ยก็เลยเบรกไม่อยู่ก็เลยทับผู้เสียชีวิต เลยเกิดการ เหตุการณ์ซ้ำซ้อนอีกทีนึง ญาติ
ของคุณปู่สมนึกผู้ตายเนี่ยนะก็บอกว่าคุณปู่เนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งหลานทุกเช้านะครับ

หลานเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดบางกุดีทองไปทุกเช้าเลย
ก็ไม่คาดคิดว่าวันนี้หกโมงเช้าวันนี้จะต้องมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะ
ยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ศพนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิตเพื่อชนะสูตร